สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสุดสัปดาห์นี้นะคะหลายคนบอกโอ้โหฝนตกหนักเหลือเกินค่ะ
เพราะว่าฝนตกกระจายนะคะเกือบทั่วทั้งประเทศค่ะคุณผู้ชม
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้ค่ะ
มีฝนนะคะมีฟ้าหลัวและฝนฟ้าขนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
บวกกับมีลมพัดแรงจุดใดไม่มีฝนเนี่ยอุณหภูมิพุ่งสูงสุด สามสิบเก้า องศาค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกกลางวันร้อนกับมีฟ้าหลัว
มีฝนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
ระวังอันตรายจากลมพัดแรงอุณหภูมิพุ่งสูงในช่วงบ่ายสามค่ะ
ทะเลคลื่นลมสงบค่ะคลื่นสูงหนึ่งเมตร
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนตลอดช่วงค่ะร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
สภาพอากาศเนี่ยไม่ร้อนมากนักนะคะจุดใดมีฝนคลื่นสูงสองเมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจุดใดไม่มีฝน
อากาศร้อน สามสิบแปด องศาค่ะ ฝนเน้นตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ
เฉลี่ยร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะกับมีลมพัดแรง
คุณผู้ชมคะภูเขาไฟบนเกาะเซนต์วินเซนต์เนี่ย
ยังคงปะทุไม่เลิกแต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่า
ลาวาไม่ใช่สิ่งเดียวนะคะที่จะพวยพุ่งออกมาจากภูเขาไฟ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือกรวดภูเขาไฟค่ะคุณผู้ชม
เป็นกรวดภูเขาไฟที่เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟนะคะ
นอกเหนือจากลาวาค่ะ ซึ่งมันก็คืออะไร
มันคือหินเดิมอยู่ตรงปากป่องภูเขาไฟคุณผู้ชม
พอภูเขาไฟเนี่ยร้อนระเบิดขึ้นมาเนี่ยหินพวกนี้ก็ตกลงมานะคะ
แล้วก็ถล่มลงมาบริเวณที่อยู่อาศัยของประชาชน
ซึ่งหินกรวดภูเขาไฟมีความร้อนนะคะสร้างความเสียหายค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ